อากาศที่ร้อนอบอ้าวมาเป็นเวลาหลายวันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็ทำให้หลายคนอยากจะให้ฝนตกลงมาเพื่อคลายร้อน
วันนี้ก็ตกลงมาแล้วนะครับโดยตั้งแต่เช้ามีการแชร์ข้อมูลกันเป็นอย่างมากว่า
ให้รีบกลับบ้านก่อนหกโมงเย็นเพราะว่าจะมีฝนตกหนัก
อาจจะทำให้การจราจรนั้นติดขัดอย่างหนัก แต่ว่าฝนก็ได้ตกลงมาก่อนเวลาที่คาดการเอาไว้นะครับ
โดยฝนตกกระหน่ำลงมาในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงบ่าย
ทำให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังทำให้ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยของกทมเตรียมรับมือและเฝ้าระวังจุดเสี่ยงที่อาจจะมีน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวม สิบเก้า จุด ได้แก่จุดสำคัญสำคัญ เช่นถนนรัชดาภิเษก ถนนประชาราษฎร์สายสอง ช่วงแยกเตาปูน แล้วก็ถนนพญาไท
ซึ่งทางศูนย์ป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
รายงานสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้พบกลุ่มฝนเริ่มก่อตัว แล้วก็ตกที่เขตบางขุนเทียนและบางบอนนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเข้าสู่เขตธนบุรี บางกอกใหญ่บางกอกน้อย และเข้าปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นใน
ปริมาณฝนสะสมสูงสุดวัดได้ที่เขตหนองจอก หกสิบสาม มิลลิเมตร
รอบนอกพบกลุ่มฝนปานกลางกลุ่มใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมต่อเนื่องจังหวัดปทุมธานีอยุธยา
สุพรรณบุรี สิงห์บุรีเคลื่อนตัวช้า ถ้าไม่อ่อนกำลังก็คาดว่าจะเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนมาตรการดูแลของทางกรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่
อำนวยความสะดวกแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ต่าง
หากพบพื้นที่ใดมีปัญหาเกิดน้ำท่วมขัง
ก็สามารถแจ้งสายด่วนกทม หนึ่งห้าห้าห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ